ปรับอารมณ์มาตามเรื่องนี้กันต่อขุมทองโกโบริที่กาญจนบุรี
ค่ะนะฮะก่อนจะตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ท่านผู้ชมคุยกันหน่อยอืมอ่าท่านคิดว่าในแง่ของหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ท่านคิดว่ามีไหม อ่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่มีกองทัพญี่ปุ่นอ่า ค่ะ
ผ่านเข้ามาทางพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็มาสร้างทางรถฟงทางรถไฟนะ
แล้วก็ปากต่อปากกันเรื่อยมาว่าโอ้โหก่อนจะออกไปเนี่ยก็ทิ้งสมบัติไว้เยอะ
ค่ะ ตอนสร้างทางรถไฟที่เรียกว่าทางรถไฟสายมรณะ อ่ามีใช่
ละครมีหนังนวนิยายคู่กรรมนี่ก็ดังมากสมัยโกโบริ เข้ามา เขาก็เลย เรียกกันว่าทองโกโบริ
ใช่นะก็ยังมีคนเชื่ออยู่นะ ว่ามีแล้วเขาก็ขุดของเขาอยู่เนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เขาเชื่อเนี่ยก็ต้องยอมรับในความมุ่งมั่นและความเชื่อของเขา
อืมเพราะเขาขุดมายี่สิบปีเฉพาะรายนี้นะเจ้านี้นะขุดมายี่สิบปีอ่า
นับเจ้าอื่นรายอื่นที่เจ้าหน้าที่เขาเจอแล้วก็ดำเนินคดีไปก็เยอะแล้ว
นะแต่ว่าชุดนี้ยี่สิบปีสมัยแรกเนี่ยใช้มือกับพวกจอบพวกเสียม
ตามที่เขาบอกนะ ขุดขุดขุดไปเรื่อย แต่มีอยู่จุดหนึ่งจุดเนี้ยจุดล่าสุด
ความแตกแล้วเจ้าหน้าที่มาเจอเนี่ยไม่รู้ยังไงเขาบอกขุดไม่ไหวก็เอารถมาเลย
แบ็คฮงแบ็คโฮมาเลย นี่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปสำรวจมาสองสามวันแล้วมีอยู่สามหลุม ใช่ค่ะหลุมแรกก็จะเล็กหน่อย
พอดีตัวคนเพราะว่าขุดตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อน นี่ฮะนี่หลุมแรกนะครับ
อยู่ที่แถวแถวเชิงเขาริมแม่น้ำแควน้อยนะฮะอ่า
เป็นจุดที่ห่างจากทางรถไฟสายมรณะที่ทางกองทัพญี่ปุ่น
ที่คนที่เขาเป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมขุดกับเพื่อนเนี่ย
ยืนยันว่านี่คือที่ของเขาอย่างถูกต้อง ซื้อมาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน
ผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่มาสั่งให้หยุดขุด แล้วก็ ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
แล้วก็ต้องไปว่าเรื่องคดีความกันต่อเนี่ยมีนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปี
เป็นคนงานที่มาขุด กับนายเชิดพงศ์พรมดีอายุหกสิบเก้าปี
ที่บอกว่าเขาคือเจ้าของที่ดินผืนนี้อีกคนนึงที่กำลังตามหาตัวอยู่
ชื่อว่าในอึ่งอายุประมาณหกสิบปีเป็นคนที่มาช่วยกันขุดอีกคนนึงนะฮะ
หลบหนีอยู่นะครับนี่ปัจจุบันเจ้าของที่คนที่เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของที่นายเชิดพงศ์
อายุหกสิบเก้า คนที่มาขุดสองคน ชื่อในบุญส่งกับในอึ่ง อายุหกสิบ
บอกว่าขุดกันมาสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว แสดงว่าตั้งแต่อายุประมาณสักสี่สิบ นะ
พื้นที่ขุดนะครับ ในที่ดินตรงนี้นะครับ
ทางฝ่ายปกครองกับป่าไม้จังหวัดกาญจนบุรีไปยึดรถตักดินไปสั่งให้หยุดขุด
แล้วก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีเนี่ย
ทั้งสามคนนี้เขาขุดกันไปเนี่ยนะฮะมีอยู่สามจุดนะ
บอกว่าแรกเนี่ยขุดกันมาสิบปีกว่าเกือบยี่สิบปี
ตอนแรกใช้มือจับจอบจับเสียมจับแฉลงไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรแล้วก็ขุดไปนะ
จนมาจุดที่สามริมแม่น้ำแควน้อยตรงนี้สงสัยมันจะขุดยากหรือยังไร
เอาแบ็คโฮเข้ามา ก็เลยเป็นเรื่องความแตก ค่ะ
คุณนฤทธบุญนิ่มก็ไปดูมานะฮะ
คุณผู้ชมก็สงสัยไงเราบอกว่าโอ้โหเขาบอกว่าขุดด้วยมือเปล่า
คือเขาหมายความว่าเออแบบไม่ได้มีรถแบ็คโฮไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างนี้
มือเปล่าจับจอบจับเสียมขุดไปเรื่อยอะ
แต่มันจะขุดได้ลึกขนาดนี้เลยเหรอมือเปล่าอะ
ลำพังแค่โอ้โหเราขุดหลุมปลูกพืชปลูกผักก็มือแทบพอง
นี่ฮะเอาดูจุดที่หนึ่งก่อนนะครับสามจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่บริเวณ ผาภูเขาเดียวกันนะฮะ
ซึ่งสามคนนี้เขาอ้างว่าขุดตั้งแต่เมื่อสิบห้าปีก่อน
บอกว่าขุดช่วงเวลาเดียวกันประมาณสิบห้าปีก่อนเหมือนกัน
แต่จุดที่สามที่เรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่มาเจอแล้วก็ยึดของ
อุปกรณ์จับกลุ่มไว้ได้เนี่ยจุดนี้มีลักษณะเป็นโพรง
อยู่ริมแม่น้ำแควร์น้อยใช้เครื่องจักรเป็นรถแบ็คโฮลเข้าไปขุด
กว้างสี่เมตรลึกเจ็ดเมตรเขาเพิ่งขุดไม่นาน
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปคุยต่อครับกับหนึ่งในสามคนที่ช่วยกันขุดแถวนี้นะฮะ
ที่ช่วยกันขุดด้วยมือจับจอบจับเสียมมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
คือนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปีเป็นคู่หูของในอึ่งที่ตอนนี้ก็
หนีไปอยู่นะมาขุดในที่ของนายเชิดพงศ์นะนายเชิดพงศ์นี่เป็นเจ้าของที่
นะฮะนายเชิดพงศ์เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของที่นะครับ
นายบุญส่ง บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าหลังจากที่ตำรวจมาจับไปเนี่ยนะ
ก็คือจับได้ว่าในอึ่งเนี่ยเอารถแบ็คโฮลมาขุดโพรงสมบัติหาสมบัติเนี่ย
อึ่งก็หนีหายไปไหนไม่รู้แต่ตัวเขาเองยังยืนยัน ว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะลงมือขุดต่อ ไม่ต้องมีรถแบ็คโฮเขาก็ขุดได้
เดี๋ยวใช้มือนี่แหละมีอุปกรณ์อะไรก็ใช้มือเนี่ยขุดไปนะฮะ
จุดประสงค์ที่เขาขุดนั้นเพียงเพื่อต้องการจะทำตามคำสั่งของปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ที่ตัวเองกับในอึ่งเคยฝันว่าปู่โสมให้ขุดหาสมบัติต่อไปเรื่อย
เพื่อที่จะได้ปลดปล่อยวิญญาณปู่โสมแล้วก็ทหารญี่ปุ่นจะได้ไปผุดไปเกิด
เขายังอ้างอย่างนี้อยู่นะครับเอ๊ะแล้วยังมาขุดต่อได้เลย
เจ้าหน้าที่เขาให้ขุดต่อเหรอ บอกไม่มีรถแบ็คโฮก็ไม่เป็นไร
เจ้าหน้าที่เขาก็คงมาสั่งวันนั้นแล้วก็ยังรอการแจ้งข้อหาอะไรพวกนี้
แต่ระหว่างนี้เขาจะขุดต่อ ค่ะ
คือสิ่งนี้เขาอ้างว่าปู่สมเฝ้าทรัพย์บอกให้ขุด
ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องทำสารเพียงตาให้กับปู่โสมเอาไว้
นายบุญส่งยืนยันว่าหากภารกิจขุดหาสมบัติสำเร็จ
พวกเขาสัญญากับปู่โสมไว้ว่าจะเอาสมบัติที่ขุดเจอทั้งหมด ไปถวายให้กับวัดทั่วประเทศไทย
เอาเงินที่ได้ ไปทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา
ไม่มีเจตนาจะเอาไปเพื่อความสุขส่วนตัว
สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย
แต่พวกเขามั่นใจว่าข้างใต้ดินเนี่ยมีสมบัติจริง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาตัวเองเคยเจอสมบัติมาแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเอาออกมาได้
จะต้องใช้ความเพียรพยายามต่อไป
จนปู่โสมเนี่ยพอใจนะ ถึงจะเอาออกมาได้

นายบุญส่งได้พาทีมข่าวของเราเดินสำรวจหลุมแต่ละหลุมที่ตัวเองเป็นคนขุด
นะฮะเนี่ยฮะสมมุติมีอุปกรณ์แบบนี้เขาก็เนี่ยใช้มือแล้วก็ขุดไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เขาก็ยืนยันว่าเขาขุดอย่างนี้จริงนะ
เนี่ยฮะเขาบอกขุดกันมาเนี่ยโอ้โหสิบห้าปีกว่าแล้วจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย
แล้วก็เล่าถึงความลำบากกว่าจะขุดได้บอกว่าต้องใช้ความมุ่งมั่นความพยายามมาก
มีเหล็กสกัดมีจอบด้ามเล็กเอาไว้ขุดดินเท่านั้นไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่น
ในวันหนึ่งเขาจะช่วยกันขุดนะกับในอึ่งนะ
แล้วก็มีนายเชิดพงศ์ที่เป็นที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่เนี่ยขุดกันวันละหกชั่วโมง
นี่ค่ะเขาลองขุดให้ดูด้วย ต้องใช้ความเพียรพยายามจริงนะไม่ง่ายนะ โอ้โห
คุณเข็มมาสอนเกือบยี่สิบปีวันละหกชั่วโมงเนี่ย นี่ถ้าไปทำงานทำมาหากินอย่างอื่น ง่ายเลย
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่สมบัติยังไม่เจอเลยเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
บอกเจอแล้วแต่เอาขึ้นมาไม่ได้ค่ะนี่ฮะเขาบอกว่าหกชั่วโมงขุดกันเนี่ย
เหนื่อยก็พักหิวข้าวก็ไม่มีอะไรกิน ก็เอาผงกาแฟเทใส่มือกรอกเข้าปากให้พอมีแรง
แล้วช่วยกันขุดต่อขุดจนมือแตกเลือดออกเต็มมือก็ขุด
นิมิตของปู่โสมที่บอกไว้ยืนยันว่าใต้ผืนดินนี้มีสมบัติแน่
ทั้งทองคำแก้วแหวนเพชรต่างเนี่ยมีซุกซ่อนเยอะแยะไปหมดใครไม่เชื่อเรื่องของพวกเขาแต่พวกเขาเชื่อแล้วจะพิสูจน์ให้เห็นให้ได้ว่ามันมีจริงๆ ใช้ความสามารถเฉพาะ
ตัวจริงๆครับแล้วก็เครื่องมือเพียงแค่สกัดกับค้อนนะครับ

คุณลุงเล่าถึงความยากลำบากในการขุดหน่อยครับว่า
โอ้โหให้ผมเล่านี่มันถึงกับชีวิตนะครับ

ก็ได้แต่พักแค่ตอนกลางวันนะครับ

กินข้าวครับแล้วก็บางทีข้าวอดนะไม่มีใครให้เราอะ
ความมานะความมุ่งมั่นเข้า
กินกาแฟก็ต้องเทใส่มือกรอกใส่ปากกินนะ น้ำตาล

ครับผมผมพูดด้วยความเป็นลูกผู้ชายของผมคนหนึ่งนะจะเป็นอะไรผมก็ยอมนะ
ผมเจอแล้วแต่ท่านยังไม่ให้
ท่านบอกไปทำอะไรให้ถูกต้องก่อน
ทุกวันนี้ก็ถูกต้องแล้วไงครับ แต่โอเคไม่ใช้เครื่องจักรกลให้ผมทำผมก็ทำได้

ครับพ่อพ่อถึงแล้วไง
เจอแล้วแต่ว่าท่านยังไม่ให้ปู่โสมยังไม่ให้ต้องพยายามให้เห็นต่อเห็นไหม

แล้วก็ลุงบุญส่งเนี่ยบอกว่ามีเหตุการณ์ที่ตอนที่ขุดเนี่ยทำให้เชื่อว่าที่แห่งนี้มีสมบัติซ่อนอยู่
มีสองเหตุการณ์หลักที่จำได้คือเหตุการณ์แรกช่วงยี่สิบปีก่อนสมัยเริ่มขุดแรก
ยังไม่มีการสร้างสารบูชาทหารกับปู่โสมตัวเขานอนหลับอยู่ที่แพร่หน้าหลุม
มีผีทหารญี่ปุ่นสองตนใบหน้าเวอะหวะเละทั้งหน้า
ตัวขาดครึ่งหนึ่งเหลือแค่ท่อนบนลอยมาหาเขา
พร้อมกับยื่นมือมารุมบีบคอหวังจะเอาชีวิต
จนต้องท่องคาถาต่อสู้จนผีทหารญี่ปุ่นเนี่ยจะลอยหายไป
ท่องคาสาสู้ผีทหารญี่ปุ่นนะฮะ
ว่าช่วงนั้นวิญญาณที่เฝ้าสมบัติยังไม่รู้เจตนาของเขา

เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นหลังสร้างสารทั้งสองสารเรียบร้อยแล้ว
มีคืนนึงกำลังนอนหลับอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่
หลุมที่ขุดหลังจากเหนื่อยล้าจากการขุด
ระหว่างหลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่ง
ใส่ชุดคล้ายกับเทพารักษ์เดินออกมาจากต้นไม้
ซึ่งต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้สีทองทั้งต้นทั้งกิ่งทั้งใบเป็นสีทองเหลืองอร่ามทั้งหมด
ก่อนนี้มีแพนะแพไม้ไผ่รุ่น แพเท้งยังไม่มีนะครับเป็นแพไม้ไผ่
ผมก็ไม่ได้หลับนะผมนั่งพิงพิงข้างแพร่อยู่
เขามาเลยอะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยมาเลยสองคน
ครับผมหน้าตาเล่เหมือนโดนระเบิดมา
มาได้ครึ่งตัว มามุ่งมาบีบคอผมเลยผมก็สู้อะเอา
ผมก็สิทธิ์มีอาจารย์เหมือนกันนะผมก็มีครูบาอาจารย์นะว่าง่าย
เขาจะเอาผมให้ตายไงเหมือนผมไปรู้รู้อะไรเขาแบบง่าย
ลุงบุญส่งก็ยังบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีมังกรที่พวกญี่ปุ่นสร้างขึ้นมา
ปกปักรักษาขุมทรัพย์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็พาไปดูด้วยนะฮะให้เห็นหัวมังกร
พานฤทธิบุญนิ่มไปดูหัวมังกรซึ่งหันหน้าไปยังประเทศญี่ปุ่นนี่
นี่ไงหัวมังกรเห็นไหมเขมสอน
อื้อนี่เห็นหรือยัง ก็นี่ไงลุงเขาชี้อยู่นี่ไง นาริสจับอยู่ นี่
หัวมังกร ซึ่งหันไปทางประเทศญี่ปุ่น อ่านี่แหละหัวมังกรนะฮะ ซึ่งลุงบุญส่งบอกว่า ค่ะ อืม
หากสังเกตดีจะพบว่าหินหัวมังกรนี้ทั้งเกร็ดและลวดลายคล้ายมังกรมาก
นี่เป็นเหตุผลที่เขาเชื่อว่าที่นี่มีสมบัติจริง อ่าเนี่ยฮะ นี่เกล็ดมังกร เห็นไหม ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เขียวเลยนะ อ่า มังกรมันเขียว นี่ไง อืม นี่ไงก็เขียวเยอะเลย ใช่
คุณนฤทธิบุญนิ่มไปคุยกับลุงเชิดพงศ์ด้วยเจ้าของที่ดินที่เขาอ้างเป็นเจ้าของที่ดินนะบอกว่าวันนี้ เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนห้า
เมื่อวานลุงเชิดพงศ์ที่คุยกับเราบอกว่า วันพระเนี่ยมักจะเห็นแสงประหลาดสีฟ้ากับสีชมพูพุ่งออกมาจากหลุมที่มีการขุดหาสมบัติ
แล้วก็ลอยไปทั่วบริเวณพื้นที่บ้านของตัวเองซึ่งจะเกิดในวันพระซึ่งเขาก็ยืนยันว่า จะเป็นอย่างนั้นจริง ๆอ่าอันนี้ภาพกราฟิกเรานะฮะ อืมค่ะ
แต่ว่านายเชิดพงศ์เนี่ยเขาอ้างอย่างนี้นะครับบอกว่าใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อของอย่างนี้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่า ใครไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองดูก็ได้มานอนเฝ้าดูดึกๆเดี๋ยวก็เห็น
วันดีคืนดี มีเพชรก้อนเบลอเลยตรงหน้าผาเนี่ย

มังกรขึ้นยอดเขานู่นเอ้ย
บางวันผมจะเดินไปกินเบียร์กินอะไรที่ร้านค้าเด็กๆวิ่งกันมาก็ บอก มาดูมังกรกันทุกวันพระแหละ แปดค่ำสิบห้าค่ำอะไรเงี้ยมัน
มันก็แปลกนะ ผมเนี่ย มีสติมั่นคงและความจำแม่นยำกันแล้วกัน

ไม่เพี้ยนนะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อใช่ไหมเออใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ อ้าว
เรื่องของความเชื่อก็ว่าไป เอาเรื่องความจริงเนี่ย ใช่ค่ะ
นายเชิดพงศ์เขายืนยันว่านี่คือที่ของเขาไม่ได้เป็นที่ราชพัสดุนะฮะ
เป็นที่ที่เขาซื้อมาอยากขอความเป็นธรรมให้ตัวเองด้วย
อยู่ที่นี่มาสี่สิบกว่าปีถ้าไม่มีหลักฐานไม่ใช่เจ้าของที่จริงเนี่ย
จะอยู่มาได้ยังไงจนอายุขนาดนี้นะแต่ว่าเราถามไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านแก่งประลอมนะบอกว่าที่ดินที่เขาขุดหาสมบัติของนายเชิดพงศ
นายเชิดพงศ์บอกเนี่ยความจริงเอกสารสิทธิ์ที่นายเชิดพงศ์มี
คือใบพบทห้าเป็นใบภาษีบำรุงท้องที่
คือลักษณะ เสียภาษีแล้วก็เข้ามาทำกินไม่ใช่นศสามไม่ใช่โฉนด ค่ะ
นี่คือที่ราชพัสดุ แล้วเขามีใบให้ถือครองแล้วก็มาทำกิน
แต่ต้องเสียภาษีบำรุงท้องที่เจ้าของที่ที่แท้จริงคือราชพัสดุ
เพราะฉะนั้นการกระทำของทั้งสามคนที่ลักลอบขุดพื้นที่
และอาจทำให้เกิดอันตรายกับชาวบ้านโดยรอบพื้นที่ได้
เพราะว่าคุณขุดไปขุดไปเกิดดินมันถล่มหินพัง
ใช่ก็อันตรายนะ ใช่ ใช่ไหมมันเป็นเขาอะเป็นหน้าผา
แล้วคุณจะทำยังไงตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่สั่งให้ทั้งหมด
หยุดการขุดแล้วนะครับไม่ว่าจะขุดด้วยเครื่องจักรขุดด้วยมือ
ขุดด้วยจอบขุดด้วยเสียมอะไรทั้งสิ้นขุดไม่ได้
เจ้าหน้าที่สั่งห้ามขุดแล้วนะ นะคะก็เรื่องของความเชื่อไม่ว่ากัน
ได้เห็นถึงความพยายามของคุณลุงทั้งสาม ยี่สิบปีในการขุดหาสมบัติ
แต่ถ้าถามว่าถ้าเจอสมบัติจะได้เป็นของตัวเองไหม
มีผู้รู้กฎหมายส่งมานะคะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสาม
บอกว่าถ้าเจอสมบัติแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ
ขุดเจอเนี่ยกรรมสิทธิ์จะตกเป็นของแผ่นดินนะคะ
ต้องส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่นะคะคนเจอมีสิทธิ์ได้รับรางวัลแค่หนึ่งในสามแห่งค่าของทรัพย์สินนั้น
ได้แค่เงินรางวัลส่วนหนึ่ง นี่ตามหลักข้อกฎหมายตามหลักข้อกฎหมายนะคะนะ